ในการรำโทนโคราชคนใดที่ชอบร้องเพลงก็จะเป็นผู้ร้องอยู่เป็นประจำ
โดยเนื้อหาของเพลงรำโทนโคราชจะมีเนื้อหาที่สื่อสารหรือสื่อความหมายให้เข้าใจง่าย
เช่นเนื้อเพลงเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนของผู้ร้องผู้รำ
เนื้อเพลงที่สื่อความหมายเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสีระหว่างฝ่ายชายและหญิง
ซึ่งเนื้อหาเพลงก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับแต่ละยุคสมัยอีกด้วย
ไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน